เกิดเหตุเรือโดยสารราชาเฟอรี่
ที่แล่นจากเกาะพังงันไปดอนศักดิ์นะฮะ
จังหวัดสุราธานีเนี่ยไปชนกับเรือประมงพื้นบ้าน

ลงมาลอยคอกลางทะเลกันนะครับ
ก่อนที่ได้รับความช่วยเหลือจากกู้ภัยครับ
นี่แหละครับนาทีที่กำลังชุนละมุนกันอยู่
ขณะเรือประมงนำร่างลูกเรือวางล่อปูที่ถูกชน
จนเรือ จม ลงทะเลไปนะ ฮะแล้วก็เอาขึ้นที่ท่าเรือ พี่เกิดเหตุเลยใช่ไหมก็เลย
ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเร่งส่งต่อไปรักษาอาการบาดเจ็บ
โดยช่วง สิบห้านาฬิกาวานนี้นะครับตำรวจน้ำเกาะสมุยก็ได้รับแจ้งว่า
เกิดเหตุเรือวางล่อปู ซึ่งเป็นเรือประมงหางยาวขนาดเล็ก
ชนเข้ากับเรือวังแก้วเป็นเรือโดยสารของบริษัทราชาเฟอรี่
ที่เดินทางออกจากท่าเรืออำเภอกเกาะพงัน
มุ่งหน้าไปยังท่าเทียบเรืออำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับ เลยเนาะ
โดยเมื่อเรือแล่นไปถึงจุดเกิดเหตุใกล้กับเกาะสี่เกาะห้า
จะอยู่ห่างไปทางทิศตะวันออก จากเกาะสมุยประมาณ หก ไมล์ทะเล
ก็ได้เกิดชนกันกับเรือรุ้งเทียนชัย
ที่ทำการประมงวางรอบจับปูม้าอยู่กลางทะเลครับ
แรงกระแทกจากการชนทำให้เรือประมงขนาดเล็กแตกเสียหาย

ขณะที่ลูกเรือประมงสี่คน กระโดดหนีตายออกมาจากเรือ

ก่อนที่เรือธีรพลหนึ่งที่วางลอบปูอยู่ใกล้กันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
ก็ได้แล่นเรือเข้าไปช่วยเหลือ เรือทั้งสี่
ลูกเรือทั้งสี่คนก็เลยกลับเข้าฝั่งกันอย่างปลอดภัย
ที่ท่าเทียบเรือประมงตลาดหน้าทอนอำเภอเกาะสมุยครับ
เรื่องนี้คุณณรงค์คุณชัยนรงค์คลอดเพนเจ้าของเรือรุ้งเทียนชัยบอกว่า
ยังไม่ทราบสาเหตุที่เรือชนกันครั้งนี้ว่าเกิดจากอะไร
ไปฟังเสียงเจ้าของเรือกันหน่อยครับ
นั้นน้องกำลังทำอะไรอยู่อะ อ่า อ่ากำลังอยู่พี่ กับกำลังวิ่งอยู่ เรือกำลังออกเลอยู่ กำลังวิ่งอยู่ มันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไร ไม่ไม่ก็ไม่ทราบ
ท้องฟ้าเป็นไงบ้างตอนนั้นมืด ทัศนวิสัย เอ่อ สว่างดีครับผม ครับ นิดหน่อย ไม่นานพอดีพวกมาช่วยทันเลย ครับ ปล่อย แล้วลอยคออยู่นานไหม มีเรือเห็น อ๋อแล้วเรือแล้วเรือที่เราที่เราทำงานอยู่จมไหม ตอน นี้ตอนนี้จมไหม จมถึง เนียนเลยครับพี่ จม ครับ จมแล้ว
นึกภาพนะคุณผู้ชมเรือเล็กออกจากฝั่งไป
ไปอยู่กลางทะเลอยู่กำลังทำประมงอยู่
เรือใหญ่มาชนกราฟเดียว
เรือเล็กนี่ดิ่งจมลงสู่ต้นทะเลเลยทีเดียว
เพราะดีนะครับที่งานนี้เหตุการณ์นี้เนี่ย
ลูกเรือประมงไม่เสียชีวิตนะครับ
ได้รับบาดเจ็บปานกลางสองคน บาดเจ็บเล็กน้อยสองคน
เบื้องต้นทางเจ้าของเรือรุ้งเทียนชัย
ก็จะเข้าแจ้งความต่อเจ้าพนักงานสอบสวนสภ.เกาะสมุย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ